เราก็ไม่พร่องวันนี้หลายคนหยุดเปิดหน้าจอรอดูได้เลย
ทั้งประเทศก็ว่าได้นะคะกับการที่พี่การาแมค่ะ
ออกมาประกาศยุติบทบาทพิธีกรทุกรายการเลยนะคะ
เพื่อเขาเรียกอะไรรับผิดชอบกับกรณีที่รีวิวอาหารเสริมเกินจริงนั่นเองค่ะ
ซึ่งหนึ่งในนั้นนะคะที่บอกออกมาให้กำลังใจก็คือเพื่อนร่วมรายการสามแซ่บด้วยกันนะคะ
เป็นพิธีกรด้วยกันก็คือคุณแม่แอฟทักษะออนนั่นเองนะคะ
คือแม่แอฟก็เป็นหนึ่งในพิธีกรสามแซ่บอย่างที่ทราบกันเนี่ยค่ะ
แอฟบอกว่าดูรูปแล้วใจหายคิดถึงช่วงเวลาดีที่เราหัวเราะกันในสามแซ่บ
ในฐานะพิธีกรเนี่ยพี่แมร์ให้ข้อคิดดีกับแอปนะคะแล้วก็คนดูเสมอมา
แอฟขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้นะคะ ข้อความส่งกำลังใจจากแม่แอฟถึงพี่แม่คุณผู้ชม คนกดไลค์มากที่สุด
เป็นอาหมวยค่ะ ก็ต้องมาสอบถามความรู้สึกนิดนึงนะคะแอฟบอกตรงๆว่าก็เหมือนที่แอฟโพสต์ไปเนี่ยแหละค่ะ
รู้สึกใจหายเพราะว่าในฐานะสมาชิกใหม่เนาะแม่แอฟเพิ่งมาทำพิธีกร
แต่ก็ให้กำลังใจพี่แมนในฐานะเพื่อนร่วมงานค่ะ

แอฟก็รู้สึกเคารพแล้วก็นับถือพี่แมร์เป็นพี่สาว ของแอฟคนนึงเลย
เพราะว่าในฐานะผู้ร่วมงานเนี่ยโดยเฉพาะในด้านพิธีกร
คือแอฟไปใหม่แล้วพี่แมร์เขาให้โอกาสแล้วก็แบ่งปันโอกาสกับแอฟเสมอ
นะคะก็เป็นเพื่อนร่วมงานกันแม้จะร่วมงานมันประมาณสามเดือนนะคะ
แต่ว่าความผูกพันก็มีนะคะ
รวมไปถึงนะคะหลายคนที่ส่งกำลังใจหนึ่งในนั้นคือคุณซานิ
จำได้ไหมคุณซานินี่เขาต้องไปแบบว่าปอทเลยนะ
เกี่ยวกับเรื่องราวที่ไปร่วมรีวิวกับพี่แมร์นะคะ
คุณซานิโพสต์แบบนี้ค่ะบอกว่า
ขอบคุณพี่แม่มากดูแลและกังวลแทนเธอในเรื่องการสอบปากคำวันนั้นเนี่ยค่ะ
ทั้งที่ตัวเองก็กำลังแย่รักและเคารพพี่แมร์เสมอนั่นเองนะคะ
ก็อย่างที่บอกไปคุณผู้ชมค่ะผิดก็ว่าไปตามผิดนะคะ
ส่วนในฐานะคนรู้จักกันก็ให้กำลังใจนะคะก็
คงจะได้สติได้อะไรหลายอย่างกลับมาเนาะจากเหตุการณ์ครั้งนี้ค่ะ